มีความคืบหน้าคดีที่คนร้ายดักยิงถล่มรถของกำนันทวีศักดิ์นะครับ
กำนันตำบลปที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสี่ เมษายน

กำนันทวีศักดิ์กับลูกชายคนเล็กนี่บาดเจ็บสาหัส
ส่วนภรรยากับลูกสาวคนโตนี่เสียชีวิตนะครับ
วันนี้มีความคืบหน้านะครับตำรวจเชียงรายออกหมายจับผู้ต้องหาสี่คนนะครับ
แต่ตอนนี้ขอเปิดเผยชื่อแค่คนเดียวก่อนนะฮะ
เพราะว่าที่เหลือนี่เดี๋ยวจะต้องไปขยายผลตามจับกลุ่มนะครับ
ทั้งสี่คนนี้ยังจับไม่ได้นะฮะยังตามอยู่นะครับ
แต่ว่าคนหนึ่งที่เปิดเผยชื่อได้เนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
และตำรวจบอกว่าสาเหตุก็เชื่อว่าเป็นเพราะว่าคนร้ายเชื่อว่ากำนันทวีศักดิ์เป็นสายข่าวให้กับตำรวจ
ไปจับคดียาบ้ากว่าเก้าล้านเม็ดก็เลยมาตามล้างแค้นมารอบสังหาร
พลตำรวจโทพูนทรัพย์ประเสริฐศักดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
วันนี้ก็เรียกประชุมความคืบหน้าคดีนี้นะครับแล้วก็เปิดเผยความคืบหน้าเรื่องนี้มา
โดยบอกว่าคนร้ายเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีจับยาบ้ากว่าเก้าล้านเมตร
แล้วก็ยาไอซ์ยาเคด้วยอีกเจ็ดร้อยแปดสิบแปดกิโลกรัมในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น
คดีนี้ตำรวจจับกลุ่มไปเมื่อสองเมษายน
ก่อนที่กำนันทวีศักดิ์จะถูกดักยิงถล่มรถ ยี่สิบสี่ เมษายน
โดยหลังจากที่สืบสวนสอบสวนมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีหลักฐานต่างคืบหน้าระดับหนึ่งแล้ว
ตำรวจได้ขอสารอนุมัติหมายจับผู้ต้องหาสี่คนด้วยกัน
ขอเปิดเผยชื่อคนเดียวก่อนตอนนี้
ก็คือนายชุมพลยอดมณีบรรพฤษ
เป็นชาวบ้านห้วยหานหมู่เก้าตำบลป

ไม่มีความสัมพันธ์ทางด้านเครือญาติพี่น้องอะไรเลย
แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเครือข่ายแบบชาวมงค์อะ

เพราะฉะนั้นนามสกุลไทยเวลาได้ก็อาจจะได้คล้ายกันเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้เป็นญาติพี่น้องไม่ได้เป็นอะไรกันเลยนะครับ
นายชุมพลยอดมณีบรรพฤษ
ยังเป็นผู้ต้องหาในหมายจับคดียาบ้ากว่าเก้าล้านเมตร
ไปจับกลุ่มได้เมื่อสองเมษายนด้วย
คดีนั้นเนี่ยมีผู้ต้องหาอยู่ทั้งหมดสิบสองคน

พลตำรวจโทพูนทรัพย์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่า
สาเหตุที่ขออนุมัติหมายจับนายชุมพลพร้อมพวก
เพราะเชื่อว่านายชุมพลคิดว่านายทวีศักดิ์เป็นผู้ที่แจ้งข่าวต่อเจ้าหน้าที่
ตรวจยึดยาเสพติดล็อตใหญ่เอาไว้ได้
ก็เลยมาก่อเหตุรอบทำร้ายรอบยิงนายทวีศักดิ์
ส่วนอีกสามคนที่ถูกออกหมายจับด้วย
บางคนก็ถูกออกหมายจับในคดียาเสพติดมาก่อนหน้านี้แล้ว
และทุกคนล้วนแต่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่เดียวกัน
คือพื้นที่อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
โดยเชื่อว่ายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่
ส่วนกำนันทวีศักดิ์ตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยแล้ว
หน้าที่ทำงานมาระยะหนึ่งตั้งแต่วันนั้นนะฮะ แล้วก็นัดประชุมวันนี้ก็มีผลคืบหน้า จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยเรา
สามารถ รวบรวมพยานหลักฐานได้ในระดับหนึ่ง ได้
ขออนุมัติศาล ซึ่งท่านได้อนุมัติให้มีการออกหมายจับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดี ยิงกำนันและ
ครอบครัวแล้วนะครับจำนวนสี่รายครับ สามารถเปิดเผยรายชื่อได้ไหมครับท่านครับ ก็ เอาสักชื่อเนาะหัวหน้า นายชุมพล ยอดมณีบรรพต ในกรณีเรื่องยาเสพติดก็อย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้ว
ที่ว่าเรื่อง ที่ว่า

ก่อนจะออกหมายจับนี่ตำรวจเขาก็ระดมกำลังกันนะครับ
ทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจ
ปูพรมกันตรวจค้นพื้นที่ด้วยนะครับ
แล้วก็ไปยังพื้นที่เป้าหมายกว่า สามสิบสอง เป้าหมายในอำเภอเวียงแก่นนะครับ
ตรวจค้นโรงงานน้ำดื่มในหมู่บ้านห้วยหาน
ซึ่งมีพี่ชายของนายชุมพลดูแลอยู่ด้วย

จากการสืบสวนสอบสวนคดีนี้
เจ้าหน้าที่ยังพบว่าการลอบยิงกำนันทวีศักดิ์กับครอบครัวนั้น
คนร้ายกำหนดจุดเอาไว้สองจุด
โดยมีคนสั่งการคนชี้เป้าและคนยิง
ซึ่งนายชุมพลอยู่ในพื้นที่สังหาร
แต่ว่ายังไม่รู้ว่านายชุมพลผู้ต้องหาคนสำคัญหนึ่งในสี่เนี่ย
จะเป็นชุดไหนระหว่างชุดสั่งการชุดชี้เป้าหรือว่าชุดยิง

มีอีกหนึ่งความคืบหน้าค่ะที่เราให้ดูคลิปภาพไปนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายของชำครับ
เห็นคุณลุงคนนึงนั่งอยู่ริมทางแล้วอยู่ดีก็มีผู้ชายเดินมา
เนี่ยแล้วก็ไปทำร้ายเขาเนี่ย
โอ้โหตบไปที่หน้าแล้วก็เดิน ไปแกว่งมือสบายใจ ย้อนกลับมาแล้วก็มาทำร้ายต่อ ครับ อืม
ตอนย้อนกลับมาถือเหมือนแบบอาวุธมาด้วยนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้อาวุธสุดท้ายใช้มืออย่างเดียว
แต่ก็มืออย่างเดียวก็ทำร้ายเขาจนแบบสลบน็อกลงไปเลยค่ะ
ลุงเหน่งนะคะถูกทำร้ายอายุห้าสิบเป็นรปภแล้วอีตาคนที่ทำร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยก็จับได้แล้ว
แล้วเขาก็บอกว่าหลังจากทำร้ายลุงเน่งไปไถเงินคนอื่นเขาด้วย
ก่อเหตุแบบนี้บ่อยมากในพื้นที่ไปชอบไถเงินเขาอะไปขู่ให้คนเขากลัวขอเงินขออะไรแบบนี้
คนนี้ล่ะเป็นคนที่ทำร้ายลุงเหน่งในภาพนะคะ
วันนี้ก็นำตัวไปชี้จุด
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ซอยพิศนุโลกสามเขตดุสิตนะคะ
เหตุการณ์ที่ทำร้ายลุงเหน่งนายฉลาดน้องขุนศาลเนี่ย
เกิดขึ้นตอนตีหนึ่ง แปดพฤษภาคม
จุดแรกที่ไปชี้จุดเนี่ยนะคะ
ก็คือเป็นเส้นทางที่ออกมาจากซอย
ตรงเข้ามาที่ร้านขายของชำ
แล้วก็ลงมือทำร้ายลุงเน่งครั้งแรก
ก็คือตบเข้าหน้าแล้วก็เดินออกไป
หลังจากนั้นเดินกลับมาแล้วก็ต่อยไปอีกหลายครั้ง
สุดท้ายเดินกลับมาพร้อมกับท่อนเหล็ก
แต่ยังไม่ใช้ท่อนเหล็กยังดีที่ไม่ใช้ท่อนเหล็ก
ใช้ศอกฟันเข้าไปที่หน้าแทน

นายธนทรรับสารภาพว่าทำร้ายร่างกายลุงเหน่งจริงตามคลิปนี่แหละ

เมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาเสพติด
แล้วก็อ้างว่าก็ลุงเน่งไปคู

ก็เลยไปทำร้ายลุงเน่งซะก่อนนั่น

ลุงเหน่งเองผู้ที่เสียหายแล้วก็บาดเจ็บ
ก็นำกระเช้าดอกไม้มา
มอบให้กับตำรวจเนี่ยค่ะมาให้กำลังใจ

ยืนยันว่าไม่เคยทะเลาะบาดหมางอะไร

รู้แต่ว่าเกเรเกเรเข้าไปทั่วค่ะ

นายธนทรคนนี้เกเรไปทั่วจริง

ไปเยอะแต่ก็นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นนะคะ
ก็จำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่
แล้วทำไมจู่ๆเขาถึงมาทำร้ายคุณลุง ผมก็ไม่ทราบ คืนนั้นคุณลุงได้พูดอะไรไหมคะเท่าที่
จำได้ ไม่ได้พูดอะไรเลยเหรอคะ ครับ คุณลุงเคยเจอตัวคนที่ทำร้าย เคย เจอเหมือนกันแต่ผ่าน รู้ไหมครับปกติคนนี้เขาเป็นเขามี นิสัย เขาเป็น เด็ก น่าจะเกเร อืมเคยได้ยินจากชาวบ้านหรือว่ายังไง ใช่ แต่เขาอาศัยอยู่กับเจ้าที่วัดที่วัดยวน
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรี

ต้องตรวจปัสสาวะนายธนทรค่ะ

แต่เดี๋ยวก็ต้องรอตรวจสอบแบบละเอียดเพิ่มเติม

คือเขาก็ยอมรับว่าเมายาเสพติดกับเมาเหล้าอะนะคะ
แล้วก็ตัวลุงเหน่งผู้เสียหายก็ชี้ตัวยืนยันว่านายธนทรคนนี้ล่ะเป็นคนก่อเหตุจริงๆค่ะ
คุณผู้ชมคะพอไปดูประวัติเนี่ย

ร้ายจริงคือไม่ธรรมดา
เคยต้องคดีร่วมกันลักทรัพย์สนนางเลิ้งปี สองพันห้าร้อย
เคยต้องคดีเล่นการพนันปี สองพันห้า
เคยโดนคดียาเสพติดปี สองพันห้า
เนี่ยประวัติไม่ธรรมดาไง

ใช่แล้วก็ล่าสุดก็โดนไปสิคะทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แล้วก็ข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยผิดกฎหมาย
ก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวน

ก็ถ้าจะให้ดีตำรวจต้องขยายผลฮะ

ข่มขู่รีดทรัพย์กันโชคทรัพย์อะไรพวกนี้

คือต้องไม่จบแค่คดีที่ทำร้ายร่างกายลุงเน่ง

ไถเงินชาวบ้านคนไหนอะไรยังไงบ้าง

งั้นก็ยังก่อเหตุไม่หยุดนะคะ